เอาไปดูเรื่องราวของสุรกากรเขาไปจับกลุ่มเมล็ดโกโก้กว่าสองร้อยตัน
นำเข้าอย่างผิดกฎหมายมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาททีเดียวครับ
สุรกากรได้แถลงข่าวการไปตรวจยึดเมล็ดโกโก้ที่ไม่มียี่ห้อ
จำนวน สามพัน กับ เก้าสิบเก้า กระสอบน้ำหนักรวมกว่า สองร้อย ตันก็ประมาณสัก สิบหก ล้านได้
บรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์แปดตู้ครับ
หลังจากไปตรวจสอบนะพบว่าไม่
ก็ตรวจยึดแล้วก็รอผู้นำเข้ามาติดต่อเพื่อระงับคดีแล้วก็ซื้อเมล็ดโกโก้คืนเพื่อส่งกลับต่อไป
ทางนี้ตามพระราชบัญญัติกักพืชปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับการนำเข้าเมล็ดโกโก้
เพื่อการค้าจะต้องมีใบรับรองสุขอนามัยพืชด้วย
ว่ามันมีสารตกค้างหรือเปล่ามีของแปลกปลอมจะนำเข้ามามันตรวจสอบหรือยัง
ต้องผ่านการวิเคราะห์ความเสี่ยงศัตรูพืช
ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขอย่างครบถ้วนด้วย
เอาเป็นว่าใครจะนำข้าวโกโก้ต้องระวังด้วยนะครับ